ท่านผู้ชมครับช่วงนี้โอ้โหแทบทุกจังหวัดอะ
กฎคุมเข้มยังอยู่นะฮะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกนอกเคหาสถาน
ที่นนทบุรีนี่คือจังหวัดที่เป็นพื้นที่เข้มข้นเลยนะฮะ ใช่
นนทบุรีเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอไปตลาดนะ
มีลูกเล็กไปสองคนความจริงโทษเด็กไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ
ผู้ใหญ่นี่แหละไม่ใส่หน้ากากอนามัยไปเจอแม่ค้าแถวนั้น
เขาก็ตะโกนว่าอืมอ่าบอกเฮ้ยไม่ได้ปรากฏว่าโอ้โห
ด่าใส่สวนกลับกันซะไปดูนะฮะ

นี่ฮะคือยิ่งช่วงตะโกนนี่โอ้โห
เด็กสองคนนี้ก็คงจะงงอึ้งเลยอะ

คือผู้หญิงคนนี้เธอตำรวจตามตัวเจอแล้ว
ก็อ้างเหตุผลว่าเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าผู้หญิงคนนี้มากับเด็กอีกสองคน
คนหนึ่งผู้หญิงสักสองขวบนะนั่งหน้าคนปั่น
ข้างหลังเด็กชายวัยห้าหกขวบซ้อนมาสามคนนะครับ

เป็นแม่นะฮะลูกสองคนนะครับ
สุดท้ายเนี่ย แม่ค้าแถวนั้นเขาก็บอก

ก็เลยมีการตะโกนด่ากันด้วยถ้อยคำหยาบคาย

เป็นหน้าตลาดดอนพรมใกล้ป้ายรถประจำทางนะครับ
ถนนบางกรวยไซน้อยตะบนบางเลนอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีแน่นอนว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์

วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ

ไม่ชอบการกระทำแบบนี้ คือตัวเองผิด

ถ้าจะโดนด่าอะไรจริงก็เงียบ
เงียบไว้แล้วก็ขับรถกลับไปก็ได้
หรืออาจจะขอพี่หนูขอโทษนะ

ขอโทษแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะซอฟต์ลงใช่ไหมคะ

คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ

ที่ไม่ชอบการกระทำแบบนี้
พี่ก็เลยตัดสินใจเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้

ถึงเขาจะบ่นจนยังไม่หยุด
เราก็รีบขับรถหนีไปก็ได้ใช่ไหม
อยู่ที่สติอารมณ์
เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เพราะนี่โรคเยอะมีโรคประจำตัว

นิ่ง แล้วนี่ก็เดินหลบไป ข้างในอะ
แล้วก็บอกว่า อุตส่าห์หน้าด้านมายืน
แล้วเขาก็เลยด่าเป็นชุดเลยที่บอกให้แรกก็บอกว่าให้เขา
ไปด่าเป็นชุดเลยด่าแบบด่าแรง
ด่าเราแรง ไม่ได้ตอบโต้เสียง
นี่ฮะคือ

ออกมาจากบ้านได้ยังไงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

ตามเจอตัวผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับที่ปรากฏในคลิปนะครับ
เธออาศัยอยู่ในซอยแถวนั้นนะฮะแถวตลาดนั่นแหละนะครับ
ยอมรับว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้านจริง
แต่บอกว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยเธอหยิบมาแล้วล่ะนะ
เพราะจะไปตลาดแต่ยอมรับว่าลูกสองคนเนี่ยไม่ได้หยิบใส่ให้
ระหว่างทางเนี่ยเธอใส่ของเธอมาแต่มันขาด
ก็เลยถอดเอาไปวางเอาไว้ที่ตะกร้ารถจักรยาน
ตั้งใจว่าไปซื้อของกินแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบกลับ
ไปถึงหน้าร้านขายผลไม้เจอแม่ค้าก็ว่าเธอ

ก็สักพักหนึ่งก็สั่งน้ำให้ลูกดื่มอะไรพวกนี้นะครับ
ของซื้อของระหว่างรอของอยู่
แม่ค้าขายผลไม้ เธออ้างนะเธอบอกมาด่าเธอประมาณว่า
เธอก็ไม่พอใจก็เลยมีการด่ากลับไป
ในคลิปยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะฝ่าฝืนกฎหมาย
รับว่าทำไปเพราะประมาทนะฮะ
ส่วนที่ว่าแม่ค้าก็เพราะว่าถูกว่าก่อน
แต่วันนั้นอุบัติเหตุจริงสายแมสค่ะแล้วเราไปจอดรถตรงที่เขาขายของก็เหมือนกับเขากลัวนะแต่เราก็โอเคเราก็เออ ยังไม่ได้สวมแมสนะโอเคโอเคป้าจบจบแค่นี้นะแต่เขาไม่จบตรงที่ว่าพอเราขึ้นรถปุ๊บเรารับน้ำมาแล้วเขาบอกเฮ้ย หน้าด้านอะเฮ้ยคืออะไรอะทำไมคุณต้องพูดขนาดนี้เราก็เลยโมโหบันดาลโทสะคำว่าหน้าด้านแค่นั้นเอง
คำว่าแมสโอเคพี่หนูยอมรับไม่มีปัญหาก็คือเราสวมไปแล้วแล้วมันขาดจริงๆถ้าคุณจะช่วยเหลือเราทำไมคุณไม่ถามเราว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่สวมแมสมาล่ะน้องน้องมีแมสไหมพี่จะให้หรือว่าเออเตือนเราธรรมดาเราโอเคแต่คุณด่าอย่างนี้เราไม่โอเคก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันคือคุณต้องการอะไรคนที่เอาไปแชร์หนูอยากเจอเขาแล้วหนูอยากถามว่าเฮ้ยต้องการอะไรทำไมพี่ไม่ถามว่าเรื่องมันเกิดยังไงลูกคุณเป็นยังไงความพร้อมคุณ